คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยเป็นเรื่องที่สืบเนื่องมาจากยาเสพติดอีกแล้วนะคะที่บ้านหลังนึงที่จังหวัดตรังค่ะมีผู้ชายคนนึงค่ะเขาก็เป็นน้องชายต่างแม่ของเจ้าของบ้าน
เขามาจากสงขลาเ พิ่งออกจากคุกมาขออาศัยอยู่ที่บ้านคุณผู้ชมอยู่ได้สองวันสองวันจริงๆเมายาบ้าแล้วก็เนี่ยเขาต้องไล่ตามจับตัวกันเพราะว่าถือขวานนะคะไปไล่จามไล่ฟันเด็กๆหรือคนในหมู่บ้านเต็มไปหมดเด็กก็วิ่งหนีพี่สะใภ้เป็นห่วงกลัวคนอื่นจะบาดเจ็บไอืม อ่าปช่วยห้ามไปช่วยเกลี้ยกล่อมพี่สะใภ้โดนเอง
ขวานเนี่ยเข้าหัวเลยนะ โอ้โหเข้าหัวคุณผู้ชมบาดเจ็บสาหัสแผลเวอะหวะสุดท้ายพี่สะใภ้คือเสียชีวิตระหว่างนำส่งโรงพยาบาลเนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่ก็ต้องไปช่วยกันรวบตัวผู้ชายคนนี้ ผู้เสียชีวิตนอนอยู่เห็นไหมคะที่พื้น เห็นไหมคะ นี่ค่ะคือตอนนั้นน่ะบาดเจ็บสาหัสที่ศีรษะแผลเวอะหวะเลย สุดท้ายรีบส่งโรงพยาบอุ้ย ครับ อ่าาลแล้วก็เสียชีวิตคนก่อเหตุเนี่ยยังคลุ้มคลั่งอาละวาดอยู่เลยนะคะเป็นหลบซ่อนตัวอยู่ ตำรวจสภ.รัศดา
จังหวัดตรังได้รับแจ้งเหตุนะคะก็เลยไปตรวจสอบค่ะ อยู่บนพื้นที่แถวแถวถนนสายลำช้างควนประตำบลเขาไพรอำเภอรัศดา คนเจ็บนะคะที่นอนอยู่เนี่ยค่ะ นางบินรามเดชอายุหกสิบเจ็ดที่ศีรษะเนี่ยแผลเวอะหวะเลยนะคะถูกขวานจามสามีก็ยืนดูอยู่สามีเนี่ยก็เป็นพี่ชายของคนก่อเหตุนี่แหละแต่คนละแม่กันนะ ตำรวจก็ล้อมจับคนก่อเหตุค่ะ
ชื่อว่านายนพดลรามเดชอายุห้าสิบสอง ไปแอบอยู่ในห้องน้ำนี่ค่ะเป็นห้องน้ำบ้านแม่ ครับ
ถมน้ำลายถุยน้ำลายไปเรื่อยเลยอะค่ะ
กว่าจะจับได้เนี่ยก็คือทุกคนต้องใช้ความระมัดระวัง
เจ้าหน้าที่เองทั้งชาวบ้านที่มาช่วยกันล้อมจับนะคะ
ไปไปไปไปไปลงมาไปไป เอารับรับรับ
ไปล็อกใส่แก๊สเลยไปไปไป.

นี่ค่ะเห็นไหมคะเหลือเกงในตัวเดียว
เสื้อผ้าได้ถอดทิ้งหมดแล้วก็ยังคลุ้มคลั่งอารวาส

คือมีไม้งาม ในการควบคุมเหตุแล้วก็ต้องแบบจับตัว ครับ
ล็อกแขนล็อกอะไรไว้แล้วก็ถมน้ำลายด้วย

เห็นใจเจ้าหน้าที่เลยนะช่วงนี้นะ จริงทำงานหนักจริง
แต่อย่างที่บอกว่าโอ้โหเสพยาบ้าหลอนหนักมาก
และพี่สะพ้ายที่นอนอยู่ที่ถนนนะคะ
ที่ถูกขวานจามศีรษะคือเขาเสียชีวิตเลย
ตอนแรกบาดเจ็บสาหัสสุดท้ายไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
พอจับได้เนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่าต้องเอามาไว้กลางแจ้งก่อนนะ
อืมป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าด้วยอะไรด้วย

เอามาไว้ที่โล่งหน่อยแบบเนี้ยเนี่ยแล้วก็ให้นั่งลง
คือตำรวจสพรัศดากับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็ไปตรวจสอบนะคะ
ไปตรวจสอบที่จุดเกิดเหตุนะคะคราบเลือดเต็มเลย
ขวานก็อยู่ข้างทางนี่แหละ นายประสิทธิ์รามเดชอายุหกสิบสองปี
สามีของผู้เสียชีวิตนะคะเขาเล่าให้ฟังว่าคนก่อเหตุเป็นน้องชายเขาเองแหละ
แต่เป็นน้องคนละแม่นะเพิ่งมาจากสงขลามาอยู่บ้านได้สองวันเกิดเรื่องเลย
ก็เอาขวานไปโอ้โหไล่จามหัวเด็กคนในหมู่บ้าน
ภรรยาเขาเนี่ยไม่ได้ทะเลาะอะไรด้วยเลยนะแต่ไปห้ามครับนี่นะคะ
คือญาติทุกคนบอกตรงกันเลยว่านายนพดลผู้ก่อเหตุคนนี้
ออกมาจากคุกนะไปอยู่สงขลามาสามสิบปีออกมาจากคุกนะ
แต่ทำไมไม่กลับตัวกลับใจอืมแต่ทำไมยังมาเสพยาเสพติด
ก่อเหตุร้ายแบบนี้โอ้โหน่ากลัวมากนะคะ
คนในพื้นที่บอกมันน่ากลัวเด็กอะไรผู้ใหญ่
คนเท่าคนแก่ในหมู่บ้านโดนเนี่ยนายนพดลเอามีดไล่
เอาขวานไล่จามหัวค่ะ แล้วพอจับได้
ตำรวจเอามาไว้กลางแจ้งก็ต้องระมัดระวังมาก
พยายามจะเค้นถามนั่นแหละว่ามันเกิดอะไรขึ้น
สุดท้ายก็เรื่องของยาเสพติดยาบ้าเสพยาบ้าไปหลายเม็ด
ประสาทหลอนควบคุมสติไม่ได้
ตัวพี่สะพ้ายที่โดนขวานจามหัวโดนไปสองรอบนะ

ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะ
ส่งตัวให้แพทย์ตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าด้วยนะคะ
เพื่อความปลอดภัยยังไงก็ต้องตรวจเอาไว้ก่อน
แล้วนายนพดลผู้ก่อเหตุคนนี้เคยติดคุก
ข้อหาอะไรรู้ไหมคะข้อหานักเลย
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ที่เรือนจำสงขลาออกมามาขออาศัยอยู่บ้านเขา โอ้โห
อาศัยอยู่บ้านญาติสองวันเกิดเรื่องเลย
แม่ ฆ่าเขาตายเลยนะ อืม ค่ะ